หยุดบรรยากาศดีแค่นี้เราจะพาไปเที่ยวต่อเลยจ้ะ
เออกับครอบครัวสามครอบครัวนี้นะคะ
โดยเฉพาะครอบครัวที่เขาพาลูกไปสัมผัสธรรมชาติ
บอกเลยว่าดีมากค่ะมาที่บ้านแรกดีกว่านะคะ
เริ่มที่ครอบครัวแรกเลยแล้วกันคุณพ่อแมททิวแล้วก็คุณแม่ลีเดีย
ทริปนี้คุณพ่อคุณแม่เขาใส่ชุดคู่กันจ้า
สวีทหวานเวอร์ไม่แคร์ลูกเลย
เออแต่จริงก็ทุกทริปอะนะก็สวีทหวาน

คิดว่าไปกันแค่สองคนคุณแซวนิดนึง
แล้วคนที่รับบทช่างภาพคอยตามถ่ายไม่ใช่ใครนะจ๊ะ

อยู่ที่สมุยนะจ๊ะจังหวัดสุราธานีค่ะ
เผื่อคุณพ่อคุณแม่จะพาลูกไปเที่ยวบ้าง

ก็คือว่าสามารถให้กล้วยกับพี่ช้างได้แล้วนะ
แต่จะมีเส้นทางยกระดับให้เดินได้อย่างสบายใจ
ก็ดูตามภาพเลยเขาทำดีนะคุณผู้ชม

แถมนี่ได้ดูวิวด้านบนแล้ว
มันเห็นวิวแบบช้างหลายตัวแบบนี้
มันเพลิดเพลินดูบรรยากาศดิ

ก็มีการจำลองแบบสวนสัตว์เล็กไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย
งานนี้ก็ดูถูกอกถูกใจเด็กนะคะ

เล่นสนุกฉ่ำใจฉ่ำปอดไปเลยจ้า

ได้เรียนรู้ธรรมชาติได้อยู่กับดิน
ได้อยู่กับสาว หมูหมูแคะปะ

นมได้ นี่คุณและเนี่ย
ภาพเด็ดภาพเด็ดจะบอกเลย

แต่คุณพ่อน่ะศักดิ์ทั้งตัวน่ะ
ใส่กันทั้งบ้าน
เขาบอกว่าอะไรนะเป็นนางเงือกกันยั้วเยี้ยเต็มบ้านไปเลย

เดี๋ยวกระดุมปิ้นแล้วลูกเออ
ออร์เกรสเอ้ยยังไงเนี่ย เออนะคะนี่นะคะ
สี่อเนี่ยเขายกขยงไปที่ป้าจิ๊บฟาร์ม

ก็อยู่ที่นนทบุรีคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นสถานที่ให้เด็กได้เรียนรู้วิถีพอเพียงนะ
แบบเกษตรอินทรีย์ได้ลงมือปฏิบัติจริง
เออนะคะเอาแบบเรียวจะได้สนุกไง
คราวนี้บอกเลยว่าบันเทิงแน่สี่อเอ๋ย
บ้านนี้เขาพละกำลังเหลือล้นมาก
รอบนี้ก็เลยได้ไปเลี้ยงเจ้าควายตัวเล็กแบบใกล้ชิดกันไปเลยโอ้ยนะคะ

เรือนขวัญถามฉันฉันก็ไม่ใช่น้องควาย
ไม่รู้คือถ้าชุดนั่งเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเก๊กอะไม่แน่
พี่พลอยก็พูดไป
เอาเถอะดูท่าทางจะสนุกมากเนาะ

เห็นเด็กเนี่ยก็รวมไปเยอะแบบนี้

ป้าจิ๊บฟาร์มเนี่ยเขาจำกัดรอบ
เข้าเป็นรอบเข้าเป็นเอ่อ

แล้วที่สำคัญเขามีคนที่มีความรู้นะคะ

เคยไปถ่ายรายการที่นี่บรรยากาศดีมาก
มีโซนเรียนรู้หลายโซนเลยสนุก